ครศรีก็มีเรื่องราวตำนานของตาเปี๊ยก
เปี๊ยกเนี่ยก็เป็นบุคคลในตำนานเล่าขานกันมาเหมือนกันนะคะ
กระทั่งว่ามีคนมาแกะสลักหนังวัวให้เป็นรูปตะเปี๊ยกด้วย
ซึ่งน่าสนใจก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ
เป็นไงคะหนังตะลุงนะคะ
คือเขาแกะสลักหนังตะลุงเป็นหนังวัวเนี่ยนะคะรูปตะเปี๊ยก
ว่ากันว่าจะนำไปบูชาค่ะนะคะ
แล้วก็จะนำไปให้อาจารย์นรงตะลุงบัณฑิตต้นฉบับตะเปียกที่โด่งดังด้วยนะคะ
เขาเป็นคนที่ถ่ายทอดคลิปนี้นะคะ

พอมีลูกค้าติดต่อมาติดตามมาบอกให้ทำหน่อยทำให้หน่อย
ระหว่างที่ทางเจ้าของช่องติ๊กต๊อกกำลังทำเนี่ยนะจะเห็นว่ามันจะมีขั้นตอนมีวิธีการที่ค่อนข้างละเอียด
แล้วก็ต้องใช้เวลาจะต้องมีการเบิกปากหรือการปลุกเสกนะคะ
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกต้องตามพิธี
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของศิลปะด้วยเป็นเรื่องของความเชื่อด้วย

สำหรับตะเปี๊ยกตัวนี้นะคะสูงประมาณสักเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ก็ขนาดเนี่ยกำลังพอเหมาะสำหรับนำไปตั้งบูชา
พอตัดหนังวัวเจาะแกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

ลงช่วงปากนี้เป็นการปลุกเสกอีกเหมือนกัน

ใส่ไม้ค่ะใส่ไม้เสียบไปเพื่อให้ตั้งได้นะคะ
แล้วว่ากันว่าหนังวัวเนี่ยถ้ายิ่งหนาก็ยิ่งดีนะคะ

เขาเนี่ยบอกนะคะว่าการที่มีการแกะสลักหนังวัวเป็นรูปตะเปี๊ยกเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องของความเชื่อที่มีมานาน
ตามคำบอกเล่าของอาจารย์นรงต
บัณฑิตศิลปินแห่งชาติเนี่ยบอกว่าตาเปี๊ยกเนี่ยมีตัวตนจริงนะคะ แต่ตัวจริงเนี่ยชื่อตาเนื่อง ตาเนื่องเป็นคนเขาวัวช้างอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละเป็นคนที่บ้านมีฐานะมีพ่อแม่พี่น้องหลายคนแล้วก็มีการแย่งชิงสมบัติกัน ไม่มีนะ เอา

จริงแล้วเนี่ยนะคะตาเปี๊ยกแกเป็นคนอารมณ์ดี
เออแต่ว่าถูกกันแกล้งถูกวางยา

เวลาไปวัดไหนเนี่ยแกก็สนุกสนานนะคะ

คณะหนังตะลุงเนี่ยเห็นแล้วก็เลย
เอาตัวละครเอาชีวิตของในเปี๊ยกเนี่ย
มาทำเป็นนังตะลุงเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โดดเด่น
ชนเกือบทุกโรงเนี่ยจะต้องเล่นลูกตะเปี๊ยกคู่กับภูลแก้วเป็นคู่หูดูโอ
คู่กันแบบนี้นะ
ที่ชื่อว่าของคุณเบิร์ดฟ้าดาราศิลป์
ใครที่สนใจเรื่องศิลปะศิลปิน
หรือเกี่ยวข้องกับการแกะสลักหนังวัวแบบนี้นะ
ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมเขามีอีกเยอะเลยค่ะ

เท่งนุ้ย มันมีเยอะเลย เท่งนุ้ยเท่งนุ้ย
ทำไมผมต้องจับคางด้วยก็ไม่รู้ น้องเน่งน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่งเออมันจะรู้สึกอย่างนั้นไง น้องเน่งน้อง